ไปดูดวงไฟปริศนาที่บ้านเช่าหลังหนึ่งหน่อย
เป็นดวงไฟเล็กอยู่บริเวณหัวเสานะคะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมไปดูเอาเองดีกว่าค่ะ
เฮ้ยคุณสังเกตเห็นไหมคือมันเล็กเล็กมากจิ๋วเดียว
แต่นี่ค่ะอยู่บริเวณหัวเสาที่รองรับตรงคานหลังคา
แล้วหนุ่มคนนี้โพสต์บอกว่าเกิดที่บ้านเช่าของเพื่อนเออ
คุณดูเขาเอาสายยางฉีดเอาน้ำฉีดเท่าไหร่
ไฟตรงนั้นก็ไม่ดับแล้วแถวนั้นไม่มีสายไฟด้วยนะ
จะบอกว่าไฟรัดวงจรไหมจะแบบสายไฟขาดไหม
เอานี่ดูดิมันเริ่มแดงแล้ว แล้วฉีดแล้วก็

ปิ๊บก็เลยเอาไม้ไปแห่ดู
ปรากฏว่าปลายไม้เริ่มไหม้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
คุณเอาไม้ไปแย่เหมือนแบบคุณนึกเหมือนคุณจุดทูปออกว่า แล้ว เออ
แต่พอเอาน้ำมาสาดมาลาดมาฉีดยังไง

อุ้ย ไฟไม่ดับเออ แปลก
ชาวเน็ตช่วยกันหาสาเหตุหน่อยก็เลยบอกว่า
น่าจะเกิดจากนะกระแสไฟฟ้ารั่วที่โครงหลังคา
แล้วกระแสไฟไหลลงกราวหรือลงดินนะคะ
แต่กระแสไฟดันไปสัมผัสกับเหล็กภายในเสาปูน
แล้วก็เกิดเป็นความร้อนสะสม
จนเหล็กเนี่ยแดงขึ้นมา
เหตุการณ์แบบนี้ถือว่าอันตราย

เพราะอาจจะถูกกระแสไฟฟ้าดูดเลยก็ได้

สับคัทเอาท์ลงสับเบเกอร์ลง

แล้วแก้ไขในจุดที่เกิดไฟรั่วแบบนี้อย่าปล่อยให้ไฟรั่วในบ้าน

ซึ่งคุณเอาน้ำไปฉีดไม่รู้ถ้าไฟดูดขึ้นมาทำไง
มันจะช็อตชักกระแกชักกระแกชักกระแกอยู่แถวนั้นใช่

ได้ผลอย่างนั้นจริงเพราะไฟดับลงขณะที่หนุ่มคนนี้บอกว่า
ไฟมันดูดเหล็กแบบดูดเล็กน้อยตอนฉีด
คือตอนเขาฉีดน้ำเขามีอาการเหมือนไฟดูดเล็กน้อย
แสดงว่าเป็นไปได้อย่างที่คุณบอก
ดีนะเขาบอกว่าตอนที่เขาฉีดเขาใส่รองเท้าอยู่
งั้นแล้วก็อาจจะช็อตตายได้

เห็นไหมอันนี้นะนอกจากเรื่องราวของความเชื่อแล้ว
หลักวิทยาศาสตร์ที่ชาวเน็ตเขาคอมเมนต์อธิบาย
มันเป็นจริงนะมันสามารถพิสูจน์ได้ว่า

เพราะฉะนั้นใครเจอแบบนี้อย่าเพิ่งเอาน้ำเนิ้มไปฉีด

งงเลยเอาน้ำไปดับไฟฟ้า

โอ้โหคุณผู้ชมระมัดระวังกันด้วยนะ